คุณผู้ชมคะมาฟังเสียงสะท้อนจากคนในวงการบันเทิงกันหน่อย
เราก็เห็นต่อเนื่องเลยนะคะก็มีการโพสต์มีการให้สัมภาษณ์มีอะไร
สะท้อนของหญิงลีศรีจุมพลลูกทุ่งสาวชื่อดัง
เธอก็ออกมาพูดบ่อยเนาะคราวนี้เธอก็บอกว่า
คือเธอก็ช่วยเหลือบ้านเกิดของเธอไปโรงพยาบาลที่บ้านเกิด
ก็ไปช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้เธอบอกว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าที่บุรีรำอะนะคะโรงพยาบาลนาโพเดิมเนี่ยมีคนติดโควิดสิบเก้า
รักษาตัวอยู่ที่นี่ยี่สิบคน แต่ระยะหลังเนี่ย
คนกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาตัวเองเยอะ ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนแล้วนะ
จากยี่สิบเป็นร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะเธอก็เลยบอกว่าฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม
อยากให้กระตือรือล้นตระหนักถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากวิกฤตครั้งนี้
สิ่งไหนที่ทำได้ท่านรีบทำเถอะเอาวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนฉีด
ให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดดีที่สุดเนี่ยเธอก็เอาน้ำเอานมเอาพัดลมไปมอบให้ที่โรงพยาบาล
เธอบอกว่าขอบคุณแพทย์จิตอาสาทุกท่านที่เสียสละในช่วงเวลานี้นะคะ
ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ความกระตือรือร้นหรือความใส่ใจค่ะก็คือคนเจ็บคนตายเยอะขึ้นแล้ว
ขอให้ท่านผู้มีอำนาจผู้มีหน้าที่ในส่วนของการรับผิดชอบนะคะ
ขอให้ท่านได้ตระหนักถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นี้มันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวท่านไป
อยากให้คนจดจำท่านในสิ่งที่ดีไม่อยากให้คนมาตราหน้าว่าแบบ
คนบุรีรำโดนด่าแบบมีรัฐมนตรีที่บุรีรำอย่างเงี้ยแล้วด่ารวมอย่างเงี้ยนะคะ
เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะสิ่งไหนที่ท่านทำได้ท่านรีบทำเลยในเวลานี้นะคะ
คือแม้แต่กระทั่งที่จะเอ่ยปากขอใครในโลกใบนี้ก็ได้ที่จะนำวัคซีนเข้ามาให้พี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว
คนจะตายเพราะอดหยากไม่มีข้าวกินไม่มีเงินใช้ไม่ได้ออกจากบ้านโดนจับพวกหนูเนี่ยทำงานเสร็จถ่ายงานเสร็จห้าโมงต้องรีบกลับบ้านเหมือนเหมือนคนผิดมากอะค่ะนึกออกไหม นี่ค่ะตรงไปตรงมา สะท้อนความรู้สึก เออก็เร่ง เร่งเรื่องวัคซีน
ใช่ค่ะแล้วก็บุรีรำไงพื้นที่ของเธอเนาะ

คุณลาล่าอาสยามค่ะ
เปิดใจบอกว่าไม่มีงานเลย
งานเป็นศูนย์คนในวงการบันเทิงงานเป็นศูนย์
บอกว่าอยากจะให้พักชำระหนี้ได้ไหม

จะโพสต์ขายของก็ขายไม่ได้
น้ำซ้ำเจอดราม่าโดนแซะนั่นแซะนี่
เธอดูข่าวทุกวันนะคะดูรายการของเราด้วยล่ะแล้วเธอก็บอกว่าเธอเครียดมาก
ดูจนถึงขั้นแบบโอ้โหเครียดนั่งร้องไห้คนเดียวอะทนไม่ไหวกับสถานการณ์ที่มันวิกฤตมากในช่วงเวลานี้ ครับ

ศิลปินดาราไม่มีงานเลยสักคนน่ะ มันมีคนที่คอยมาแซะคอยมากระแนะกระแหนว่าเราหิวแสงโควิดตอนนี้มันไม่เป็นหรอกแต่มันจะกลายเป็นเป็นโรคจิตตกโรคซึมเศร้าโรคอะไรก็ไม่รู้เราเห็นข่าวเห็นคน
ออกไปแล้วนั่งร้องไห้เราเป็นมันเป็นทุกอย่างเลยอะพี่แจ๊คมันเป็นทุกอย่างตอนนี้มันกลายเป็นแย่กลายเป็นจิตใจเราแบบ ก็เลยต้องรีบวันเนี้ยรีบออกมาบ้านลูลูเลยคืออยู่อยู่คนเดียวไม่ได้เราเราเช็ค
ร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยพี่แจ๊คนั่งร้องไห้แล้ว นี่ค่ะให้สัมภาษณ์ทางวีดีโอคอลกับทีมข่าว

เหมือนอัดอั้นแล้วก็พรั่งพลูออกมา คือผมว่ามันก็เป็นความอัดอั้นของคนในทุกสาขาอาชีพ
ในช่วงเวลานี้นั่นแหละ นะก็ลำบากเดือดร้อนแทบไม่แตกต่างกัน จริง นะคะ